พูดมาเรื่องความรักขนาดนี้ขอไปเช็คหัวใจนิดนึงละ
ของนางเอกสาวคนนี้นิชชานัทธนิชชาค่ะ
หลังจากที่เธอออกมายอมรับนะ

กับทายาทนักการเมืองคนดังนะคะ

เพราะเธอขอเลือกที่จะโฟกัสกับชีวิตตัวเองมากกว่านะคะ
แล้วก็ระยะหลังมานี้ก็ได้มีการไม่ได้มีการติดต่อกับฝ่ายชายเลยค่ะ
พอเป็นแบบนี้หลายคนก็เลยหันมาจับจ้องความสัมพันธ์ของเธอกับพระเอกคู่จิ้นอย่างโตโน่ภาคินนะคะ
ว่าจะมีลุ้นได้ไหมถ้าหัวใจของฝ่ายหญิงไม่คิดจะรีเทิร์นกับหนุ่มคนเก่านะคะ
สาวริชาก็ออกแบบเขินค่ะว่าเธอนั้นยังไม่ได้คิดเรื่องความรักตอนนี้นะ
แต่กับพระเอกรุ่นพี่ก็ยังพูดคุยกันเรื่อยในฐานะพี่น้องค่ะ
ส่วนที่เห็นควงกันไปทำบุญด้วยกันบ่อยจนได้ฉายาคู่จิ้นสายบุญนั้นนะ
นิชชาเธอบอกแบบนี้เพราะว่าเวลาตรงกันแบบพอดีก็เลยไปด้วยกันค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่ว่างพอดีด้วยแล้วก่อนที่จะไปงานนั้นไปทำงานแถวตรงนั้นอยู่พอดีด้วยค่ะ
ก็เลยแบบโอเคมันไปต่อได้ก็ไปช่วยได้
หนูก็ทำบุญกับหลายคนนะที่ผ่านมาค่ะ
คือเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ช่วยสังคมด้วยก็เป็นอะไรที่เรายินดีที่จะทำ
จริงก็ยังเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันนะคะมีอะไรดีก็ชวนกันทำเหมือนเดิม
หลายคนเลยมองว่าจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง

ยังค่ะ ไม่ ได้ ยังคือยังคำว่า ยัง คำว่ายังคือมีโอกาส

ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว

ตอนนี้โฟกัสแต่ตัวเองแล้วก็อยู่กับปัจจุบันจริง
เพราะว่าเรียนก็ปีสามแล้วมีโปรเจกต์เยอะ

แต่ละคำนี้เผลอตอบไม่ได้เลยนะจ๊ะนักข่าวเชียร์กันเชียร์มวยเลยนะจ๊ะ
ก็ออกมาบอกนะคะว่าความสัมพันธ์กับพี่โตโน่ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกัน
ทำไมถึงเขาเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันด้วยนะเพราะว่าเขาเล่นละครเล่นซีรีส์ด้วยกันเคมีเข้ากัน
เข้ากันแต่ก่อนทุกคนก็เชียร์ให้รักกันแต่ว่ามีข่าวกับคุณไอติมไงคนก็เลยแบบเบรกไว้
ตอนนี้ตัดความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะคนก็เลยมาจิ้นขึ้นมาอีกทีนึงแล้วกันนะคะ
ก็ลองดูกันต่อไปแล้วกันนะความสัมพันธ์คู่นี้จ้ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ